ผู้ชายคนนี้เขาไม่ยอมค่ะเขาจะเอาเรื่องกับตำรวจเขาบอกว่าผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ของผมมาอยู่ดีดีเจอผู้ชายสองคนมามาดักแล้วหลังจากนั้นก็มาตะครุบตัวผมทำร้ายผมผมพยายามบอกนะฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจผมพยายามบอกว่าผมเป็นครูสอนศาสนาจะมาค้นอะไรในรถผมผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายแล้วนี่ค่ะสภาพเขาคือน่วมเลยอันนี้คือตอนที่จับกลุ่มตัวได้ผู้ชายที่
อยู่เนี่ยนะคะ คือนายบุญยืนตะแกอายุ หกสิบ ปี เป็นครูสอนศาสนาคริสต์อยู่ในหมู่บ้านห้วยหอมที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาของเชียงใหม่ค่ะ
เนี่ยโดนตำรวจจับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นก็ถูกปล่อยตัวนะคะ
นายอำเภอกรยานิวัฒนาตำรวจกำนันเนี่ย
ไปถามเรื่องนี้เลยกับนายบุญยืนไปถามเมื่อวานนี้ค่ะ
นายบุญยืนเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกวันนั้นน่ะผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้าน
แล้วก็ผ่านมาถึงตรงหมู่บ้านนี้เห็นผู้ชายสองคนยืนแบบซุ่มอยู่
แล้วจู่ผู้ชายสองคนนั้นนะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ผมมา
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงมาดักหน้ารถ
ทีนี้พอผมชะลอรถนะผู้ชายสองคนที่เขาวิ่งตามมามาตะคุบตัว
รถมอเตอร์ไซค์ผมล้มแล้วก็มารุมทำร้ายล็อกคอสวมกุญแจมือ
แล้วโอเคแหละฝั่งนั้นเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจ
แต่ผมผมผิดอะไรผมไม่ได้ไปขโมยของไม่ได้ทำอะไรผิด
เขามีการมาค้นตัวผมมันไม่เจออะไรผิดปกติ
ทีนี้ผมก็เลยบอกไปว่าผมเป็นครูสอนศาสนามายี่สิบกว่าปี
ตำรวจก็ขอโทษแล้วก็ปล่อยตัวทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
ญาติเองเนี่ยญาติของนายบุญยืนเนี่ยก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าตัวนายบุญยืนก็ระบมไปทั้งตัวได้รับบาดเจ็บ
มีแผลตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลย
ทีนี้พอบอกนายอำเภอก็มีการนัดตำรวจชุดจับกลุ่มวันนั้นน่ะ
ให้มาคุยให้มาเคลียร์เรื่องนี้หน่อย
เบื้องต้นตำรวจก็ยืนยันนะว่าตำรวจทำตามหน้าที่
แล้วตำรวจ ไม่รับผิดชอบอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดค่ะกลุ่มญาติก็เลยพานายบุญยืนไปแจ้งความ

เรื่องทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้เกิดความเสียหาย
มันก็กลายเป็นเรื่องชาวบ้านกับตำรวจมี เรื่องกันน่ะนะคะ ครับ อืม